เราเริ่มต้นข่าวสารของเราวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ด้วยเรื่องของหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี

งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบนะฮะ
ผ่านมาแล้วหนึ่งปี
ตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาลนะครับ

ครูปรีชาไคร่ครวนเป็นครูที่จังหวัดกาญจนบุรี
บอกว่าร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหมวดจรูน
ตำรวจเกษียณอยู่ที่เมืองกาลเนี่ย

ใช่ก็มีทั้งแม่ค้าที่สั่งหาเลขทางไลน์

แล้วก็ไปถามต่อจากเพื่อน
เพื่อนมีเลขก็เอามาให้นะครับ
แล้วก็บรรดาแม่ค้าที่มองเห็นว่าเออนี่เขามีการมารับสลากซื้อขายกันนะ

ตอนนี้คดีหลักในชั้นศาลเนี่ยสารให้รอคดีเดียว
ก็คือคดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
ค่ะวันนี้นัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่ว่าท่านจะรับฟ้องหรือไม่รับฟ้องนะครับ
นัดสุดท้ายวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนัดที่เจ็ดนะฮะ
สารก็มีการสืบพยานแล้วก็นัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งแรกไป
ตั้งแต่เมื่อสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ส่วนวันนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับเป็นนัดสุดท้ายนัดที่เจ็ดนะฮะ
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเดินทางมาสารอย่างพร้อมเพลียงครับ
ฝั่งของร้อยตำรวจโทจรูลหรือว่าหมวดจรูนก็มากับภรรยาลูกสาวแล้วก็ทนายตั้มนะฮะ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดที่มาดูแลเรื่องคดีนี้ให้นะครับ
ตอนก่อนเข้าไปในศาลก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ
บอกแค่ว่าก็ไม่กังวลใจอะไรยังยืนยันในความเป็นเจ้าของลอตเตอรี่สามสิบล้านนะครับ
ขณะที่ครูปรีชาไคร่ครวนนะครับ
ครูปรีชาก็มากับทนายความก็คือทนายวรยุทธ์บุญวงศัยนะครับ
ก็คือเจ๊บ้าบินนางรัตนาพรสุภาทิพย์
ซึ่งเป็นคนที่สั่งซื้อสลากกันทางไลน์ให้ตามหาเลขให้
อีกคนก็คือเจ๊เกียวนางปนัญชยาสุขภูลซึ่งเป็นพยานเป็นเพื่อนแม่ค้ากับเจ๊เกียว
เจ๊บ้าบินแล้วก็เจ๊พัดนะฮะ ค่ะ

ทนายวรยุทธ์บอกว่าก่อนหน้านี้ได้ทำเรื่องขอให้ศาลออกหมายเรียก
พลตำรวจรีกฤษณะทรัพเดชรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดมาให้ปากคำในฐานะพยาน
ขอให้มาเป็นพยานฝ่ายโจทย์คือครูปรีชา
ซึ่งหากรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดไม่สะดวกจะเดินทางมา

อืมค่ะคือวันนี้เนี่ยอย่างเจ๊บ้าบินเขาก็ไปแค่แบบให้กำลังใจ
คนสำคัญที่รอดูว่าจะไปสารหรือเปล่า

ก็คือพลตำรวจรีกฤษณะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณผู้ชมเชื่อว่าได้ติดตามข่าวนี้
จากรายการของเราต่อเนื่องนะในช่วงต้นปี
คือตำรวจภูทรภาคเจ็ดเขาสืบสวนคดี
แล้วก็มีการแถลงข่าวครั้งแรกเลยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้
แล้วก็แถลงข่าวในลักษณะที่ว่าลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท
อาจจะเป็นของครูปรีชาแต่ยังไม่ได้มีการสรุปสำนวน
แต่ว่าฝ่ายหมวดจรูนก็ให้ทนายสิทธาพาไปร้องกองปราบ
แล้วก็โยกสำนวนไปสืบสวนใหม่ทำให้เรื่องนี้มันก็ยืดเยื้อยาวออกมาเนี่ยนะคะ
วันนี้เนี่ยพลตำรวจรีกฤษณะไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีตามหมายเรียกนะคะ
ก็ไปถึงช่วงเวลาประมาณเก้าโมงสี่สิบห้า
ก็บอกสั้นว่าวันนี้มาตามหมายเรียกของศาล
ในฐานะพยานฝ่ายโจทย์ก็ไม่รู้สึกหนักใจหรือกังวลอะไร
ก็จะให้ข้อมูลตามความเป็นจริงเท่าที่รู้เห็นค่ะ
ครับ ก็ ทางทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับทนายของ หมวดจรูน
บอกว่าหลังจากสืบพยานชั้นไต่สวนมูลฟ้องเสร็จแล้ว
ก็ได้แต่หวังว่าหมวดจรูนจะได้รับข่าวดีและจะได้รับความยุติธรรม
ซึ่งที่สุดแล้วต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
แต่ยอมรับว่าการเบิกความของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดในวันนี้
ไม่เป็นประโยชน์ต่อทางจำเลยก็คือหมวดจรูน
เนื่องจากมาในฐานะพยานฝ่ายโจทย์คือครูปรีชา
แล้วครับเขาเป็นพยานของทางฝ่ายโจทก์นะครับก็คงจะเบิกความไม่ได้เป็นคุณกับทางฝ่ายจำเลยอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่า ตัวรองกฤษณะเนี่ยเขาทำสำนวนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการสรุปสำนวนนะครับคนที่สรุปสำนวนมีความเห็นจริงๆคือกองปราบนะครับ
ถ้าเกิดเรื่องสู่ชั้นพิจารณาเนี่ยเราก็คงจะต้องหมายเรียกทางกองปราบและสำนวนมานะครับก็คงจะเอามาเป็นประโยชน์กับทางฝ่ายฝ่ายเราได้นะครับ
เพราะว่าถึงเวลานั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นพยานหลักฐาน
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็ไม่อยากจะถึงขั้นนั้นนะครับ
ก็ขอให้ มีการพิจารณานะครับ
ดูคำเบิกความของพยานทุกปากนะครับ
อย่างรอบคอบและรัดกลุ่มนะครับ
ก็น่าจะเห็นความจริงปรากฏแล้วแหละเรื่องนี้นะครับ
ก็สรุปแล้วนะครับการไต่สวนมูลฟ้อง
คดีอาญาที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูน

คือไต่สวนนัดที่เจ็ดเนี่ยสารท่านให้เวลาสองวัน
คือวันนี้กับพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ
รวมแล้วมีการไต่สวนมูลฟ้อง
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนมาถึงวันนี้เจ็ดนัดด้วยกัน
หลังจากนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้นัดทั้งสองฝ่าย

นัดให้มาในวันที่ยี่สิบธันวาคมเวลาสิบนาฬิกา
เพื่อมาฟังว่าคดีนี้ที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนในข้อหา

มีมูลหรือไม่มีมูลที่สารจะประทับรับฟ้อง
ถ้าสารท่านพิจารณาเห็นว่ามีมูลก็จะรับฟ้องนะครับ
ถ้ารับฟ้องทีนี้ก็จะต้องไปว่ากันในชั้นศาลจริงแล้วนะ
ถ้าไม่มีมูลก็คือไม่รับฟ้องก็ถือว่าคดีก็ตกไป
จะรับหรือไม่รับฟ้องเนี่ยมันจะส่งผลถึงคดีอื่น
ที่ตอนนี้ฟ้องกันไปฟ้องกันมาอยู่หลายคดีหลายเรื่องเลยสำหรับเรื่องนี้นะคะ